มาดูปัญหาพ่อตาลูกเขยกันหน่อยนะคะ
ลูกเขยกับพ่อตารายนี้ทะเลาะกันบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาค่ะ
เกิดการทำร้ายร่างกายกันนะคะลูกเขยคว้าเสียมขึ้นมาตีพ่อตา
ตายคาที่เลยนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตนะคะที่เป็นพ่อตาชื่อว่านายประยูนบำรุงจิตอายุหกสิบสองปีค่ะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดและมีบาดแผลถูกตีที่ศีรษะเลยนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบ
ส่วนผู้ก่อเหตุค่ะชื่อว่านายธีรวุฒิจันหมื่นอายุสามสิบเก้าปี
ไม่ไปไหนค่ะยืนรอให้กันกับตำรวจนะคะ
รับสารภาพว่าผู้เสียชีวิตเป็นพ่อตาส่วนตัวเองเป็นลูกเขยมีปากเสียงกัน
ถูกพ่อตาท้าทายตัวเองระงับอารมณ์ไม่ได้ก็เลยลงมือก่อเหตุไปนะคะ
ไปสอบถามภรรยานายธีรวุฒิซึ่งเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตเล่าว่า
คุณคะเรื่องในครอบครัวไม่มีใครรู้ดีเท่าคนในครอบครัว
บางอย่างมันพูดไม่ได้คนตายก็ตายไปแล้ว
ตัวเองเนี่ยกับสามีอยู่กินกันมาสิบเจ็ดปีไม่เคยมีปากเสียงกัน
สาเหตุน่าจะมาจากปัญหาที่ตอนแรกเลยพ่อตาเนี่ยจะเอาวัวไปขาย
แต่สามีเป็นคนเลี้ยงก็เลยไม่ให้ขาย
พ่อตาก็เลยบอกว่าถ้าวัวขายไม่ได้ขายบ้านได้ไหมขายที่นาได้ไหม
หลังจากนั้นแหละค่ะก็เกิดปัญหากัน
ช่วงที่เกิดเหตุจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกันจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าพ่อกับสามีอยู่กันสองคน
ไม่ทราบขั้นตอนเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ส่วนช่วงที่เกิดเหตุไปแล้วพ่อบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่ด้วยทางเข้าบ้านเนี่ยมันเป็นทางที่ลำบาก
รถพยาบาลไปถึงในช่วงเวลาที่พ่อเสียชีวิตไปแล้ว
ด้านตัวเองเนี่ยหลังจากนี้จะทำยังไง

เขาบอกว่าจะเตรียมประกันตัวให้กับสามี
เพราะญาติพี่น้องก็ไม่มีใครติดใจเอาความนะคะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทพลภูมิแสดงสกุลสุนทรนะคะ
เปิดเผยว่าพ่อตาและลูกเขยทะเลาะกัน
สาเหตุเนี่ยก็คือพ่อตาติดยาเสพติดจะเอาเงินไปซื้อยา
ก่อนเกิดเหตุเอาโฉนดที่ดินไปขายให้กับชาวบ้าน
แต่ไม่มีใครซื้อกลับมาก็เลยทะเลาะกับลูกเขย
ด้านพ่อตาหยิบมีดมาหาลูกเขย
ตีประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งพ่อตาเสียชีวิตนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีล่าสุดวันนี้ค่ะ
นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาซึ่งก็คือลูกเขยไปทำแผนค่ะ
มีภรรยามีแม่พร้อมญาติญาตินะคะมาดูการทำแผนด้วย
ก็ร้องไห้เสียใจเพราะสงสารผู้ต้องหานะคะ
ซึ่งปกติก็เป็นคนไม่พูดไม่เคยมีปัญหาอะไร
แต่ครั้งนี้เชื่อว่าน่าจะเหลืออดจริงขาดสตินะคะ
เพราะว่าทะเลาะกันหนักถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ทำร้ายพ่อตาจนเสียชีวิตค่ะ